คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นคืนมงคลของหลายคนที่ศรัทธาต่อองค์พ่อพิฆเนศค่ะ

ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่องค์พระพิคเนตเสด็จลงมาที่โลกมนุษย์
เพื่อให้เราทุกคนได้กราบไหว้ครั้งใหญ่แบบสิบวันสิบคืน
และเมื่อคืนเนี่ยเป็นคืนแรกนะคะคนบันเทิงหลายคนที่นับถือศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ
จัดของมงคลเพื่อสการะกันหลายคนเลยล่ะค่ะ
ไปดูกันที่คนแรกนะคะแน่นอนค่ะ
ตัวแม่สายมูพี่มดดำคชาพาของเรานี่แหละค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะเปิดห้องพระที่บ้านพัก
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้เห็นคือแบบว่าเรียกว่ากรุพระ
ก็ว่าได้อะแล้วก็เลิกดีตอนเที่ยงคืนครึ่งค่ะ
พร้อมชวนเพื่อนสนิทมาร่วมพิธีกันหลายคนค่ะ
หนึ่งในนั้นคุณแจ๊คแฟนฉันนี่ไงเสื้อขาวเนี่ยค่ะ
ก็มาด้วยนะคะซึ่งที่บ้านพี่มดดำเนี่ยบูชาพระพิคเนตหลายปางเลยนะคะ
ซึ่งปางที่มาทำพิธีปางองค์นี้คือแบบปางสีเขียวนะคะ
องค์กลางนี่แหละค่ะ องค์นี้คือใหญ่มากนะคะ อุ้ย สวยมาก
พี่มดดำบอกว่าไม่รู้เรียกว่าปางอะไรนะคะแต่ว่า
ฉันเรียกว่าปางสิบหกล้านเพราะมันมีที่มาที่ไป
องค์นี้เคยช่วยให้พี่มดดำเคลียร์หนี้สิบหกล้านสำเร็จมาแล้ว
คือเรื่องของเรื่องนะคะเหมือนแบบว่ามีคนติดหนี้พี่มดดำ
แล้วเขาไม่รู้จะเอาอะไรมาคืนเขาก็เลยเอาองค์พ่อพระพิคเนธมาให้
แล้วพี่มดดำบอกว่าพ่อต้องล้างหนี้ให้หนูนะสิบหกล้าน
ถ้าไม่งั้นหนูขายทิ้งนะปรากฏว่าคุณผู้ชมเหลือเชื่อมาก
พี่มดดำเล่าให้ฟังฉันขนลุกสู้เลย คือปรากฏ ว่าอยู่ดีก็มี เงินมาสิบหกล้าน อ๋อ โยเกิร์ตน้ำผึ้ง
เคลียร์หนี้ตอนนั้นหมดเลยค่ะ และคุณผู้ชมตามภาพนะคะ ถึงแม้พี่มดดำจะจัดพิธีในห้องพระที่บ้าน โอ้
แต่บอกเลยว่าจัดเต็มทุกรูปแบบจริงนะคะถูกต้องนะคะของบูชาเครื่องไหว้มาครบนะคะ
และพิธีที่สำคัญที่สุดก็คือการส่งน้ำเนี่ยค่ะตามภาพเลย
ใช่นะคะขั้นตอนนี้นะคะจะเริ่มจากการส่งน้ำสะอาดนะคะ
นมสดนมเปรี้ยวโยเกิร์ตน้ำผึ้งเนยกลีกด้วยค่ะแล้วก็ใช้มือล้างองค์ท่านด้วยน้ำสะอาดอีกทีแล้วความตั้งใจอยากให้ดูค่ะ
พี่มดดำต่อสายยางขึ้นมาล้างองค์ท่านต่อจากด้านล่างมาด้าน
คือกางเกงเขาก็เปียกไปด้วยนะชายกางเกงเขาก็ไม่สนใจนะ
อันนี้คือสุดยอดนะคะเพราะว่าต้องแบบช่วยขัดท่านให้สะอาดที่สุดนะคะ
ซึ่งหลังจากขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการถวายของแล้วและขอพรจากองค์ท่านค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามูแบบไหนขอแบบไหนถึงได้ปังแบบ

ไปฟังหน่อยค่ะ หลวงพ่อพิฆเนศเจ้าบัดนี้ลูกขอถวายเครื่องบวงสรวงเครื่องสักการะบูชาหลวงพ่อพิฆเนศเจ้า ขอให้ท่านได้กำจัดปัดเป่าอุปสรรคขอสิ่งที่ร้ายกลับกลายเป็นดี ขอปัญหาที่หนักกลับกลายเป็นปัญหาเบาขอศัตรูทั้งหลายกลับกลายมาเป็นมิตรเสน่ห์จัญไร
กับสิ่งมงคลให้ลูกไปทำกิจการงานการใดขอให้ลูกมีความมั่นคงในการงาน ขอให้ลูกมีความมั่นคงในการเงิน
ขอลูกทำกิจการงานการใดขอลูกตั้งหลักได้ ให้ลูกมีโอกาสตอบแทนบุคคลที่มีพระคุณกับลูก
ให้ลูกมีโอกาสสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ขอองค์พระพิฆเนศเจ้าเปิดดวงชะตาให้กับลูกองค์
ดวงชะตาลูกตั้งแต่วันนี้ สาธุนะคะ ขอเปิดดวงชะตาลูกทุกคนเลยดวงชะตา
คนดูด้วยพวกเราสามคนด้วยทีมงานด้วยนะคะ
ไหนข่าวนี้มาพอดีแล้วขออวยพรนิดนึงละกัน
ขออวยพรพรพ่อพระพิคเนธนะคะให้กับ เอฟ ซี ของเราในติ๊กต๊อกทุกท่านนะคะ
เห็งปังรวมไปถึงคุณนงนพัฒน์ด้วย

ให้เจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดีรวยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณผู้ ชมขอ เล่าต่ออีกนิดนึงละกันค่ะ จริงๆที่บ้านพี่มดดำเนี่ยค่ะ ขอบคุณ มากๆเลย ค่ะอืม
มีพระพิคเนตหลายปางมากนะคะ นอกจากปาง สิบหก ล้านนะคะเนี่ยค่ะตามภาพเลย
ยังมีปางประธานพรองค์เล็กองค์นี้ด้วยค่ะ
พี่มดดำบอกในไลฟ์นะคะ บอกว่าองค์นี้ประทานพรให้พี่มดดำได้บ้านได้ เงินสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่ะอืม ค่ะ
เชื่อไหมคะว่าไม่ใช่แค่หลักสิบล้านนะคะแต่เป็นร้อยล้าน
ห้องพระบ้านพี่มดดำเนี่ยปังสมราคาคชาพาพาไปมูจริงนะคะ
ยังบอกด้วยนะคะว่าวันหลังเดี๋ยวจะแบบว่ามานำเสนอในรายการด้วย
มดดำอย่าเรียกว่าบ้านเรียกว่าอาณาจักร
ใช่แล้วนี่ก็เรียกว่าเป็นกรุพระเลยก็ว่าได้นะคะ ใช่ค่ะ แต่ใดๆก็ ห้องนึงเท่านั้นเองนะ
คุณผู้ชมค่ะคนอื่นมาเต็มขนาดนี้นะคะ

ส่งมาเลยสองพี่น้องกระแตกระต่ายบ้านนี้
เขาจัดเครื่องถวายแบบชุดใหญ่คุณผู้ชมนะ
นี่แหละค่ะแล้วก็คนมาร่วมพิธีกันเยอะมากเลยทีเดียวนะ

ขั้นตอนก็คล้ายกันกับบ้านพี่มดดำนะ
เห็นแล้วดูแบบอุ๊ยพิธีเขาดูศักดิ์สิทธิ์จริงนะ

ส่วนตอนท้ายเนี่ยพี่สาวกระแตอาสยาม
ก็ร้องบทสวดบูชาพระพิคเนธด้วยตัวเองด้วยค่ะ

จริงมันมีหลายบ้านนะเพราะว่าเป็นที่
เป็นองค์เทพที่ทุกคนในวงการ บันเทิงรักและเคารพคุณผู้ชมค่ะ ใช่หลายคนนับถือ
อย่างบ้านแม่ฮายอภพรนี่นะเดินเข้าบ้านมาปุ๊บเจอเลย
เป็นพระพิคเนตปางลีลาเอามาส่งน้ำที่บ้านค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันกับบ้านของพี่รากแก่น

ศักระองค์พระพิคเนตภายในบ้านตัวเองเช่นเดียวกัน
คือทุกคนล้วนแล้วแต่ขอให้เกิดความปังกับชีวิตเนาะ
นี่ส่วนอีกหนึ่งสาวลูกทุ่งค่ะน้องเป่าเป่าวลีนะคะ
ก็เดินทางไปร่วมพิธีคเนธจตุรถีค่ะที่จังหวัดกระบี่
ด้วยพลังศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ชาวใต้นะอุ้ยมากันอุ่นหนาฝาคั่งคุณผู้ชม ซึ่งน้องเปาเนี่ยก็ได้ร้องเพลงพ่อเนื้อทองถวายหน้าองค์พระพิฆเนศด้วยร้องสดเพราะมากเสียงกังวานมากคุณผู้ชมและอย่างที่บอกไปนะว่าพิธีนี้ด้วยความเชื่อเขาบอกว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ย
เสด็จลงมาสิบวันสิบคืน
ก็คือ สิบเก้า กันยายนไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ
คุณผู้ชมก็เลือกเอาวันเวลาสถานที่ที่สะดวกได้เนาะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากเดินทางไปที่วัดไกล
ก็ไหว้บูชาอยู่ที่บ้านก็ได้
ใช่ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเรามากกว่า

ถ้าเรามีความรักมีความศรัทธาเราก็ทำได้
ที่สำคัญขอแล้วทำงานด้วยนะคะ

สดใสแล้วก็ทำงานทำอาชีพที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ให้ดีที่สุด